ตื่นขึ้นมาเนี่ยดิฉันเห็นรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตเนี่ย

นี่คือสามวันมาแล้วที่ยอดผู้ติดเชื้อแตะหมื่นเนี่ยนะคะ
ทีนี้คำถามคือถ้าเกิดว่ามันขนาดนี้แล้ว
ตัวเลขยังไม่ลดลงมาตรการต่างเหล่านี้
มันจะต้องเข้มไปอีกกว่านี้ไหม

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดี
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับครับ

คิดว่าหลายวันที่ผ่านมาตัวเลขคนติดเชื้อ
ทำให้เราสะดุ้งและหดหู่หวาดภาวะกันไปหมด
วันนี้ตัวเลขที่จะแถลงก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ สูงสุดอีกแล้วครับ

หลายคนบอกว่าเมื่อสถานการณ์มันเดินทางมาถึงจุดนี้
เราควรจะตั้งคำถามตั้งสติกันไหมว่า
การกล่าวโทษกันไปกล่าวโทษกันมา
ด่ากันไปด่ากันมาไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว
ควรจะร่วมมือกันแก้ปัญหาร่วมกันดีกว่าไหม
หน้าที่ภาครัฐจะต้องทำอะไรเพิ่ม
หน้าที่ประชาชนประชาชนต้องทำอะไรเพิ่ม
จุดร่วมกันที่เป็นหลักใหญ่คือ
เราต้องช่วยกันระงับการแพร่เชื้ออย่างจริงจัง
โดยต้องแยกผู้ติดเชื้อกับคนไม่ติดเชื้อออกจากกันให้เร็วที่สุด

แนวทางปฏิบัติคือ เร่งระดมตรวจหาเชื้อให้เร็ว
ตรวจกันวันต่อวันเนี่ยให้มากที่สุด
เมื่อตรวจเจอแล้วมาตรการใหม่

ผู้ป่วยสีเหลืองเอาไปรักษาที่ไหน

เราจะปล่อยให้ปลาติดเชื้อ
กับปลาที่ไม่ติดเชื้อเนี่ย
เวียนไหว้กันอยู่ในอ่างเดียวกันไม่ได้แล้ว
มาอันที่สองคือต้องยอมรับกับการใช้ยาแรง
ให้คนออกจากบ้านให้น้อยที่สุด
ให้คนอยู่กับบ้านให้มากที่สุด

จะเริ่มใช้บังคับกันเนี่ยวันเที่ยงคืนวันนี้
เพิ่มขึ้นอีกสามจังหวัดจากสิบจังหวัด
ที่เพิ่มขึ้นมาก็ชนบุรีอายุทยาฉะเชิงเศร้า

อันนี้หมายถึงว่าถ้าเอาอย่างไม่อยู่
ก็ต้องใช้มาตรการอย่างที่ว่า แต่ที่ออกมาบังคับใช้แล้วและจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้
กิจการไหนเป็นยังไงเนี่ย
ให้ตรวจสอบเช็คข่าวกันเอาเองครับเพราะจะมีรายละเอียดตามมาเยอะ
แต่แน่นอนคงเจอผลกระทบหนักเข้าไปอีกหนักกว่าที่เป็นอยู่แล้วอันนี้ต้องยอมรับ
แต่ว่าวันนี้นาทีนี้มันต้องทำใจให้ยอมรับ และต้องกัดฟันให้ความร่วมมือกันว่า
เราต้องเดือดร้อนแน่ แต่ให้คิดว่า ยอมเดือดร้อนสักระยะหนึ่ง
เพื่อหยุดยั้งการระบาดให้ได้ ดีกว่าให้เชื้อมันลามมาถึงตัวเราครอบครัวเรา
แล้วต้องป่วยต้องตาย พูดง่ายง่ายก็คือเอาชีวิตไว้ก่อน
เรื่องอื่นค่อยว่ากัน เรื่องความเดือดร้อนค่อยว่ากัน
เรื่องธุรกิจมันจะย่อยยับยังไงค่อยว่ากัน
นี่คือการเพิ่มมาตรการเข้มในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างการหยุดยั้ง การระบาดได้ กับการหยุดยั้งไม่ได้
ช่วงนี้ล่ะจะเป็นหัวเรียวหัวต่อ ช่วงสองเดือนนี้ถ้าเราหยุดยั้งได้
ตัวเลขการติดเชื้อก็จะค่อยลดลง
แต่ถ้าเราหยุดมันไม่ได้เอาไม่อยู่ มันยังระบาดเพิ่มขึ้นไปอีก
ยาแรงกว่าจะตามมา
ที่หัวข่าววันนี้ มาจากคุณหมอโอภาส การกวินพงศ์
ที่ท่านบอกว่าชี้ถ้าสองเดือนยังพุ่งอยู่
อาจจะล็อกดาวน์เหมือนกับที่อูฮันเจอเข้ามาแล้ว
คุณหมอโอภาสบอกว่าถ้าแนวโน้มตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงต่อเนื่อง ในสองเดือน
ก็มีแนวโน้มว่าจะใช้มาตรการคล้ายเมืองอูฮั่นของจีน
คือล็อกดาวน์เมืองเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด
นั่นคือประชาชนต้องอยู่บ้าน งดการเดินทาง
หรือถึงขั้นต้องส่งข้าวส่งน้ำถึงบ้านกันก็อาจจะถึงจุดนั้น
ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปถึงจุดนั้น ต้องยอมเจ็บซะในวันนี้ครับ
ที่เขาเรียกว่าเจ็บเพื่อให้จบ
แต่สำคัญว่ามันเจ็บแล้วจะจบไหมล่ะ
เพราะนักธุรกิจมากมายที่เขาเป็นห่วงว่าเจ็บแล้วมันจะยังไม่จบ คือเจ็บฟรี
อันนี้ต้องวัดดวงกันข้างหน้า
อันนี้นี่คือหน้าที่ประชาชนในการยอมเจ็บ ยอมให้ความร่วมมือเพื่อหวังให้มันจบให้มันหยุดยั้งได้
ทีนี้หน้าที่ภาครัฐหน้าที่ของรัฐบาล
สิ่งที่ต้องเร่งทำให้ได้เนี่ยพูดกันปากเปียกปากแชร์ก็คือการระดมฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
ให้เป็นวงกว้างที่สุดเพื่อทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีวัคซีนให้พอฉีดก่อน
ใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ
พอพูดถึงวัคซีน ต่อมหงุดหงิดมันก็ออกอาการทันทีเพราะที่ผ่านมา
ประชาชนมีความรู้สึกเหมือนว่า เราเจอข้อมูลแบบลับลวงพราง ข้อมูลแบบถูกประหลอกให้เชื่อไปวันๆโดยไม่รู้ว่าความจริงของจริงมันคืออะไร
อย่างเช่นวัคซีนเอสตราเซเนกา
ที่สำนักข่าวอิสลาเขาโพสต์
ให้ประชาชนได้รู้ รู้แล้วก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
มโนกันแบบนี้เองเหรอ แล้วทำให้คนพลอยเชื่อไปด้วย
ในโพสต์เนี่ยสำนักข่าวอิสลาเขาระบุวันเวลาของการเจรจาไว้เลย
เช่น เขาบอกวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน กระทรวงสาธารณสุข ไปเจรจากับบริษัทแอตราว่า
ต้องการให้เขาส่งมอบให้เราเดือนละสามล้านโดสนี่ ตอนเจรจากันเริ่มกันที่สามล้านโดส
แต่ว่าทางบริษัทแอดตราเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดให้มากกว่าที่ขอ
คือจะส่งมอบให้สองเท่าที่ขอก็ประมาณ ห้าถึงหก ล้านโดส ผ่านไปห้าวันวันที่สามสิบมิถุนา
รัฐมนตรีอนุทินทำหนังสือไปถึงบริษัทเอสตราว่า ขณะนี้สถานการณ์ระบาดขยายตัวแรงมากหนักมาก
เราอยากให้แอสตราส่งมอบให้เราเดือนละสิบล้านโดส นี่ จากที่ไปขอไปสามล้านขอมาเป็นสิบ
บริษัทเอสต้ายังไม่ทันตอบเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้
แต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกคือวันที่ยี่สิบสามเมษาหกสี่
ไม่รู้ใครเอาข้อมูลไปใส่หูนายก ไม่รู้นายกได้ข้อมูลมาจากใคร
นายกประกาศผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ว่าจะจัดหาวัคซีนแอสตราภายในปีนี้ให้ได้
หกสิบเอ็ดล้านโดส ลงลึกถึงขนาดบอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ย
เขาจะส่งให้หกล้าน แล้วตั้งแต่กรกฎาสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาเดือนละสิบล้าน
แล้วที่เหลืออีกห้าล้านโดสจะจบภายในเดือนธันวาคมรวมกันแล้วหกสิบเอ็ดล้านโดส
นี่เป็นตู่เป็นตาเป็นคุ้งเป็นแควร์ แล้วพอนายกแถลงข่าวอย่างนี้
ฝ่ายที่วางแผนฉีดเขาก็เตรียมระดมปูพรมฉีด นัดหมายผ่านเว็บโน่นเว็บนี่เว็บหมอพร้อม
ให้มาฉีดกันวันนั้นวันนี้ สุดท้ายก็หงายท้องตึง
เพราะวัคซีนไม่ได้มาตามที่คุย มันถึงต้องเลื่อนการฉีดกันกูร่วนวายโกลาหล
หงุดหงิดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ไง เอาล่ะมาถึงวันนี้
ถ้าจะไม่ให้พูดเรื่องเก่าก็ไม่พูด แต่ว่าล่าสุด
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าไปเจรจากับเขาใหม่ ว่าจะอาจจะต้องใช้อำนาจตามประกาศกระทรวงให้เขา
ตัดตัวเลขการส่งออกมาโปะให้เราเพิ่ม จะได้ผลหรือไม่ได้ผลประการใดยังไม่รู้
รู้แต่ว่าก่อนหน้านั้นบริษัทเอสตรา เขาจะเลื่อนการส่งมอบ
โน่นไปสิ้นสุดเอาเดือนพฤษภาคมปีหน้าอันนี้ยิ่งช้าเข้าไปอีก
มีข่าวจากคุณหมอโอภาษย์อีกทีหนึ่ง ล่าสุด
ตามมาที่เป็นหัวข่าวใหญ่ ของหนังสือพิมพ์วันนี้
ประยุทธ์ภาวะ สั่งทัพเรือถอยงบซื้อเรือดำน้ำ
ทัพเรือประกาศนายกสั่งเอาเงินมาสู้โควิด
พิธาลิ้มเจริญรัฐเขาบอกว่า ถ้าเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านไม่ต้องไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
เงินจำนวนนี้เอามาทำอะไรได้บ้าง
ซื้อชุดตรวจและปิดเทสได้กว่าหกสิบล้านชุด
เห็นไหมฮะว่าแค่ไม่เอาเรือดำน้ำเนี่ยเอาเงินมาซื้อพวกนี้
แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์ทำให้คนเจ็บคนตายน้อยลงไปเยอะ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
ที่สอนให้รู้ว่าถ้าไฟไหม้ลนก้น อะไรอะไร มันก็ไม่เกิด
แต่ถ้าไฟลนก้นอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ